ออกมาเจอบรรดาแฟนคลับที่รอต้อนรับอยู่

เลยฮะ โอ้โห

มามา
มา

รุ่นใหม่อาจจะไม่ใช่ซะแล้วโอ้โหมีคุณป้าคุณน้าคุณอา
หลายท่านเลยครับ มารอต้อนรับคุณพิธาครับ ไม่รู้แหละว่าตอนโหวตนายกจะเป็น ค่ะ โอ้
ยังไงแต่นี่คือนายกของพวกเขานะเขาเลือกพักเก้าไกลมา
แล้วก็มารอต้อนรับมีจังหวะหนึ่งที่คุณป้าลงไปก้มกราบเลย
โอ้โหคุณพิธาลงไปแทบไม่ทันนะ มีบรรดาแฟนคลับก็โน้มโน้มคอขอหอมแก้ม
คุณพิธาไปหลายฟอดคุณพิธาก็ได้แต่ขอบคุณ
แล้วก็เรียกคนที่มาให้กำลังใจว่าเจ้านายนะคุณพิทาเรียกทุกคนว่าเจ้านาย
แล้วก็แจ้งบอกเจ้านายว่าตอนนี้ฝ่ายประชาธิปไตยได้ประธานสภาแล้ว
ได้รองประธานคนที่หนึ่งแล้วได้รองคนที่สองแล้ว
สิ่งแรกที่เขาต้องทำคือประชาชนจะต้องมายืนตากฝนแบบนี้
ห้องในสภาประชาชนต้องเข้าไปนั่งได้
ให้มีพื้นที่เหมือนรัฐสภาสากลที่มีการต้อนรับประชาชน
มันเป็นสถานที่ของผู้แทนราษดรและงบประมาณที่สร้างก็เป็นภาษีของประชาชน
เพราะฉะนั้นประชาชนไม่ควรจะต้องมายืนมานั่งตากฝนเช่นนี้ครับ
ที่คุณพิธาบอกไว้แล้วหลังจากนั้นก็แจกลายเซ็นสิรออะไรครับ
ด้อมส้มมารอขนาดนี้ก็ต้องรอแจกลายเซ็นครับ
จบจากการทำหน้าที่ในรัฐสภาแล้วคุณพิธาทำยังไงต่อ
ทำหน้าที่คุณพ่อต่อทันทีครับ
เมื่อวานนี้ไปดินเนอร์ฮะ อ่า ค่ะ
น้องพี่พิมครับลูกสาวครับก็นั่งคู่กันเลย
ซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารก็เข้าไปกดถูกใจใต้โพสต์นี้ด้วย
ชาวเน็ตหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ในโมเมนต์น่ารักระหว่างคุณพ่อกับคุณลูกครับ

ด้านข้างด้านข้างคุณน้องอะ ลูกอะมีจานวาง เออมันมี
จานมีช้อนส้อมมีแก้วอีกชุดหนึ่งนี่

คนก็สงสัยหรือจะเป็นคุณตายมาทำหน้าที่คุณแม่ฮะ
หลายคนก็บอกว่าโอ้เป็นดินเนอร์ระหว่างพ่อส้มแม่ส้มและลูกส้มแน่นอน ค่ะ